พาคุณผู้ชมไปย้อนดูคดีเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดขอนแก่น
เด็กชายอายุห้าขวบหายตัวออกไปจากบ้านนะคะ
หลังจากที่บอกว่าจะไปดูรถแบ็คโฮลขุดสระอยู่แถวบ้าน
หลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยค่ะสองปี
ผ่านไปครอบครัวยังคงมีความหวังอยู่
ล่าสุดค่ะตำรวจนะคะได้เอารถไปขุดสระ
ที่ถูกระบุว่าน้องหายไปตรงจุดนี้อีกครั้ง
นี่นะคะนี่เป็นภาพเก่าในช่วงที่น้องหายตัวไปใหม่
เป็นคดีน้องคนนี้ชื่อว่าน้องอ้ำเนี่ยนะคะ
ล่าสุดก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยยังจะต้องไปขุดอยู่นะ

เพราะว่าคดีนี้มันยังปิดไม่ลงนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่เจออยู่ดีนะคะ
เจ้าหน้าที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
เพื่อที่จะสูบน้ำภายในสระวง
เป็นสระน้ำขนาดใหญ่เจ็ดสิบไร่ค่ะ
อยู่ริมถนนสายเปลือยน้อยบ้านไผ่
ตำบลเปยน้อยอำเภอเปยน้อยจังหวัดขอนแก่น
เพื่อหาพยานหลักฐานและค้นหาร่าง
ของเด็กชายธนวัฒน์แก้วตาหรือว่าน้องอ้ำ

นี่เป็นภาพปัจจุบันนะคะก็คือเป็นเครื่องสูบน้ำที่เขาติดตั้งไว้

ในช่วงที่หายตัวไปอายุห้าขวบ

ชายสี่ขวบที่ไปด้วยกันเนี่ยนะยืนยันว่าน้องอ้ำถูกรถแบ็คโฮทับเสียชีวิตอยู่ในสระ นายสมหวังปะระกังอายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็น นางนะคะขออภัยนะคะเป็นยายของน้องอ้ำเนี่ยเปิดเผยว่า
ตนเองอยู่กับหลานชายลำพังค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องอ้ำเขาแยกทางกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าวันเกิดเหตุ
คุณยายยืนยันว่าหลานชายขอไปดูรถแบ็คโฮลขุดสระวง
จุดนี้อยู่ห่างจากบ้านพักหนึ่งกิโลเมตร
พอขอออกไปดูแล้วก็หายตัวออกไปจากบ้านเลยนับจนถึงตอนนี้สองปีแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุครอบครัวแจ้งความไว้แล้วที่สพเปยน้อย
และขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงาในการประชาสัมพันธ์ติดตามหาตัว
รวมถึงต้องพึ่งทุกอย่างศัยศาสตร์ก็พึ่งนะคะก็คือหมอดู
หมอดูเนี่ยบอกว่าน้องอ้ำถูกรถแบ็คโฮสับร่างปนไปกับดินแล้ว
นั่นยิ่งทำให้คุณยายเชื่อว่าน้องอ้ำเสียชีวิตไปแล้วค่ะ

ขอขอบคุณทางตำรวจ เจ้าหน้าที่ทุก ฝ่ายแล้วจ้ะ
ขอขอบคุณ ฉันก็ดีใจคือกันจ้ะ
บอกอยู่จ้ะ พ่อน้องอ้ำเขาก็โทรมาถามเรื่อยอยู่
แม่น้องอ้ำฉันก็โทรไปบอกเพิ่นไปบอกเขาอยู่จ้ะ
ก็สูบไป ได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ยังบ่ทัน ถึงว่าสิ เบิดเนาะน้ำนะ
เพิ่นก็พยายามเพิ่นขอเคียงไปทางขอนแก่นอยู่
แต่จักมื้อใดเพิ่นสิมา ดีใจอยู่จ้ะ
ดีใจ ใจชื่นขึ้นมาอยู่
ก่อนใจมันหดหู่แบบบ่มีความหวังอันใดเลยจ้ะ
เรื่องนี้ผ่านไปสองปีแล้วนะคะตำรวจทำอะไรบ้าง
พันตำรวจเอกนัทธวุฒิภูลเจริญผู้กำกับการสพเปือยน้อยยืนยันว่า
นิ่งนอนใจนะเพราะว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งความตำรวจและทีมสหวิชาชีพ
สอบปากคำเด็กชายอายุสี่ขวบซึ่งเป็นพยานในจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้อายุเจ็ดขวบแล้วนะคะยืนยันว่าเห็นน้องอ้ำครั้งสุดท้าย
ตรงจุดที่รถแบ็คโฮลทำงานอยู่ทางทิศตะวันตกของสระ
และสามารถชี้ตัวคนขับรถแบ็คโฮลได้อย่างชัดเจนด้วย
ส่วนการสูบน้ำออกจากสระวงครั้งนี้ตำรวจสภเปือยน้อยก็รวบรวมเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการสูบน้ำ
แต่อาจต้องใช้ระยะเวลาเพราะว่าน้ำตรงในสระนี้ความลึกเฉลี่ย สองถึงห้า เมตร แล้วก็กว้างด้วยนะคะ
เมื่อน้ำลดจึงจะใช้รถขุดเพื่อหาหลักฐานและค้นหาร่างของผู้สูญหายก็คือน้องอ้ำ
รวมถึงจะเอาดินภายในสระขึ้นมาให้นักธรณีวิทยาตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าถ้าน้องอ้ำถูกรถแบ็คโฮทับและฝังอยู่ในสระตามคำให้การของพยานจริง
ชิ้นส่วนต่างน่าจะยังหลงเหลืออยู่ไม่มากแล้วนะคะ
ผู้กำกับการสพเปือยน้อยยังระบุว่าหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวน
เชิญผู้รับเหมาขุดสระและคนขับรถแบ็คโฮลในขณะนั้นมาสอบปากคำแล้ว
ก็แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะคะในข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและฝังซ่อนเร้นทำลายศพ
แต่คนขับรถแบ็คโฮลปฏิเสธค่ะก็เลยต้องปล่อยตัวไปนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามให้มารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนทุกสิบห้าวันนะคะ
อันนี้รออย่างเดียวนะรอน้ำออกจากสระหมดแล้ว